คุณผู้ชมครับการประหยัดพลังงานโดยเฉพาะอาคารควบคุมภาครัฐ
เป็นอีกหนึ่งพันธกิจที่สำคัญของกรมพัฒนาพลังงานทดแทน
และอนุรักษ์พลังงานที่ให้ความสำคัญ
เป้าหมายก็คือต้องการจะลดการใช้พลังงาน
และให้สอดคล้องกับแผนการอนุรักษ์พลังงาน
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
ครัฐ ช่วยลดการใช้ไฟฟ้าได้เพิ่มจากระบบโอโซนทั่วไปถึงร้อยละ
ซึ่งสอดคล้องกับมาตรการอนุลักษ์พลังงานเชิงลึก
ของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุลักษ์พลังงาน
ที่ส่งเสริมให้เกิดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ภายในงานประชุมชี้แจงงานกำกับดูแลและส่งเสริม
การปฏิบัติตามกฎหมายสำหรับอาคารควบคุมภาครัฐ
ยังให้ข้อมูลเกี่ยวกับนโยบายบูรณาการพลังงานระยะยาว
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการลดใช้พลังงานไม่น้อยกว่า
แผนรับงานก็เป็นแผนหนึ่งที่ เป็นแผนหลักในห้าแผนนะครับ
เรามีอยู่ห้าแผนเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องของการจัดการพลังงานของประเทศเนี่ย
เรา ผลที่ออกมาเนี่ย ก็จะครอบคลุมไปทุกภาคส่วนนะครับ
เพราะว่าเราใช้พลังงานในประเทศเรานำเข้า
เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของการ มีแผนอนุรักษ์แผนการใช้พลังงานทดแทน
แล้วก็ในแผนของการพัฒนาโรงไฟฟ้าแผนแผนแผนแก๊สแล้วก็แผนน้ำมัน
เพราะฉะนั้นทุกส่วนของแผนเนี่ยนะครับ
ก็จะนำไปสู่เรื่องของการบริหารจัดการการใช้พลังงานของประเทศ
ซึ่งเราต้องนำเข้าเป็นมูลค่าสูงให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เพราะฉะนั้น ผลรวมออกมาเนี่ยก็จะนำไปสู่ภาคประชาชนนะครับ
ในการที่จะมีความมั่นคงเรื่องของพลังงาน
จากนี้กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
ยังมอบรางวัลให้แก่อาคารควบคุมภาครัฐ
โดยพิจารณาให้รางวัลจากการจัดทำรายการ
จากการจัดการพลังงานในรอบปี สองพันห้าร้อย
อาคารควบคุมภาครัฐจะต้องส่งมอบให้ตามกฎหมาย
จากอาคารควบคุมภาครัฐจำนวน แปดร้อยห้าสิบ แห่ง
เลือกเฉพาะอาคารควบคุมภาครัฐที่ผ่านเกณฑ์การตรวจสอบ
และมีผลการดำเนินงานและมาตรการในการประหยัดดีเด่นเพียง สิบ อาคาร
ปีนี้กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
มีเป้าหมายดำเนินงานมาตรการในการอนุรักษ์พลังงานเข้มข้นขึ้น
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานให้เป็นไปตามแผนการอนุรักษ์พลังงานคือ
ลดค่าสัดส่วนการใช้พลังงานลงร้อยละ สามสิบ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน